ส่วนนี้ครับไปดูเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้าง
ใครที่เขาไปเที่ยวดูกระทิงที่วังน้ำเขียว

ไอ้ทองดีมันเป็นกระทิงเซเลป
แต่ตอนนี้เขาบอกว่านี่มันซูบแล้วนะ
นี่ซูบ นี่ซูบแล้วเหรอ นี่ซูบแล้ว
เมื่อก่อนตัวจะเป่งกว่านี้แล้วทำไมมันซึมผิดปกติไม่รู้
ชาวบ้านไปพบเจ้าทองดีครับมันเป็นกระทิงป่าวังน้ำเขียว
ตัวผู้นะอายุสิบเอ็ดปีเดินขากระเพลกกระเพลกนะ
มานอนอยู่ที่เนี่ยป่าท้ายหมู่บ้านคลองทรายหมู่แปดตะบนวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาครับ
มันซูบไปนี่ซูบแล้วนะ
แต่เมื่อก่อนมันตัวใหญ่กว่านี้ดูสมบูรณ์กว่านี้
นายกังวานศรีสวาสจิตอาสากลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังน้ำเขียว
เป็นคนถ่ายภาพเจ้าทองดีในครั้งนี้ครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าเฝ้าสังเกตอาการไอ้ทองดีเนี่ยอย่างใกล้ชิดมาตลอด
ระยะหลังมันซูบลงอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อวานนี้นะมันเดินมานอนอยู่ป่าท้ายหมู่บ้าน
หมู่บ้านคลองทรายเนี่ยนอนอยู่นานธรรมดาไม่นอนแบบนี้
พอมันเดินเนี่ยจะเห็นเลยว่าอ๋อมันขากระเพลกครับคุณผู้ชม
เนื่องจากมันเคยถูกไอ้ตัวผู้ตัวอื่นควิดมัน
เจ็บแบบนี้มาสามปีที่แล้ว
หลังจากรักษาหายมันก็คราวนี้เดินกระเพลกมาจนทุกวันนี้เลย
ส่วนที่มันซูบผอมเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามันอายุมากด้วยสิบเอ็ดปีแล้วนะ
แก่น่ะกินย่าน้อยลง
แต่ก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะ

เดี๋ยวถ้ามันดูแล้วเจ็บป่วยไม่ไหวเมื่อไห
เขาจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้มาช่วยเหลือมันตามวัยของมัน
สำหรับเจ้าทองดีเนี่ยก่อนหน้านี้มีน้ำหนักตัวมากกว่าหนึ่งตันครับ
มันชอบจะแบบโชว์เดี่ยว

มันชอบแยกเดี่ยวมาโชว์แบบนี้นะครับ
แล้วก็เชื่องไม่ดุไม่ตื่นตกใจง่ายแตกต่างจากกระทิงป่าทั่วไปนะ
มันก็เลยกลายเป็นเซลปของวังน้ำเขียวครับ
เชื่องแบบนี้ได้ให้ดอมขึ้นไปขี่หลังดูนะ นะฮะ